ดูเรื่องของการกินกาแฟกันหน่อย
เช้าต้องกินกาแฟจิบกาแฟกัน

ร้านไม่หรูไม่ตากแอร์แต่เย็นแล้วเน้นถ่ายสวย
อยู่ที่ไหนติดตามกันเลยในช่วงของคุณชนะอยากเล่า

นี่คือการดริฟต์กาแฟ
บนโต๊ะสนามริมคลองศกอำเภอพนมจังหวัดสุราธานี

เป็นร้านกาแฟแบบแคมป์แห่งใหม่บน เขาศกฮะ ค่ะ
ลูกค้าคนไหนที่หลงไหลธรรมชาตินะ

งานนี้คุณไปดื่มกาแฟเขาเสียงน้ำไหลติ้ง
เป็นธรรมชาติแบบฟินเลยล่ะครับ
เจ้าของร้านนะฮะคุณสุภกิจจันทันนะฮะ
บอกว่าที่นี่เป็นแคมป์สำหรับกางเต็นต์อยู่แล้ว
ส่วนใหญ่กิจกรรมก็เป็นการเล่นน้ำปิ้งย่างตื่นมา

เขาก็เลยคิดกิจกรรมให้ลูกค้าเพิ่ม
ตัดสินใจฮะทำร้านรุดเก้าหกเพิ่มขึ้นมา
เป็นการดริฟต์กาแฟด้วยชุดไม้ไผ่ฮะ
มันเข้ากับบรรยากาศของธรรมชาติแล้วก็แคมป์เป็นอย่างดี

ใช่ไหมโอ้โหเป็นธรรมชาติที่แสนจะฟินจริง

ไปดิไปดิเพราะว่าเป็นธรรมชาติเขา

อ๋อเหรอนี่เขาจะมีเครื่องบดของเขา
เอาใครที่อยากจะไปจิบกาแฟนะครับ

พิกัดเนี่ยนะก็คือเขาโปรเนเจอร์แคมป์
เขาศกตะบนคลองศกอำเภอพนม

รายละเอียดเพิ่มเติมไปดูในเพจเขาดีกว่า

เพจเขาโปเนเจอร์แคมป์เขาศก
หรือเบอร์โทรศัพท์จดไปเลยครับ
ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สอง สาม หก สี่ หก สี่ เปิดทุกวัน

เป็นสถานที่ที่เราไปได้พักผ่อนหย่อนใจ

ทิ้งร่างดิฉันว่าหลายคนนึกถึงการท่องเที่ยวค่อนข้าง

มันสโลไลฟ์ไงมันเหมือนแบบเราไปปล่อยชิว
ชิลสโลไลฟ์กับชีวิตดิบกาแฟ
จิบกาแฟแล้วก็มีเสียงติ้งน้ำ